ครับ รถกระบะอันนี้รถโอ้รถสี่ประตูรถ รถปาเจโร่ที่ผมตบมือนี่มันจะจะสะท้อนครับผมหรือว่ารถจอดข้างหน้าครับผมจำอะไรไม่ค่อยได้ครับผมจำเพื่อ
รสชาติดีมีประโยชน์สตาร์อินฟินิตี้คุณภาพเต็มเต็มขวด
คืนเครงกันจริงนะครับมันก็ต้องสนุกสิครับ

เปิดมาครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒จะเป็นรายการอื่นไปไม่ได้
นอกจากร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ขาดไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมไม่มีสิ่งนี้ไม่ได้เลยค่ะ
คือเสียงเพลงเมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบค่ะ

หนึ่งล้านบาท รออยู่ตรงนี้เลยค่ะรอเป็นทุนให้คุณคุณที่รักนำไปสู้ชีวิตค่ะ
ใช่แล้วครับเรายินดีจ่ายให้แจกให้ไม่มีข้อแม้ใดทั้งสิ้นนะครับ
รับไปเลยจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่
และอย่างที่ถ้าได้ชมรายการของเราสัปดาห์หรือว่าคราวที่แล้วนะครับ
ก็คงจะทราบกันดีว่าเรามีคลิปเราปล่อยคลิปออกไปเป็น ภาพของ
นักสู้ชีวิตคนล่าสุดซึ่งไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใคร
ตั้งแต่เราทำรายการร้องได้ให้ล้านมาเนี่ยคนนี้แปลกที่สุด
แล้วก็วันนี้จะเป็นวาระพิเศษอีกวาระหนึ่งเลยค่ะ
ที่เรียกได้ว่าเรายังไม่เคยทำมาก่อนนี่จะเป็นครั้งแรกของเราเช่นกันค่ะ
ส่วนจะเป็นอะไรนั้นคุณผู้ชมที่รักต้องไปชมภาพชีวิตของเขากันก่อนค่ะ
เชิญครับ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบน
สู้ ยังมีคำปลอบโยน ยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา สวัสดีครับ ผมชื่อแซนนะครับ ชื่อจริงชื่ออโนไทยแสงเวียนครับผมครับ
ผมตาบอดครับ เวลาจะไปไหนมาไหนก็เดินแถวๆเนี่ยครับผมครับ
มือควานหารถครับผมควานหารถเวลารถจอดข้างหน้าครับ
รถกระบะอันนี้รถโอ้รถสี่ประตูรถ รถปาเจโร่
โอ้ รถกระบะ ที่ผมตบมือนี่มันจะจะสะท้อนครับผม
หรือว่ารถจอดข้างหน้าครับ ผมจำอะไรไม่ค่อยได้ครับผม
จำเพื่อนได้สามคนนะครับผมรักมากนะครับผม
ตั้งเล่นวงอะคาเปล่าด้วยกันนะครับผมครับผมไม่ได้เจอกันนานแล้วครับ

คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ ผมชื่อผอ.ประหยัดทรงคำครับ
ปัจจุบันเป็นประธานมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการสาขาภาคเหนือ
กับแซนเนี่ยผมรู้จักมานานฮะประมาณ ห้าหก ปี
เขาอยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ
ที่แม่โจ้ที่อำเภอสันทรายครับที่นั่นเขาจะมีการฝึกอาชีพหลายอย่าง
แล้วก็เวลามีแขกไปเลี้ยงอาหารหรือว่ามีอะไรต่างเนี่ย
เขาก็จะมีการแสดงความสามารถของเด็กให้กับแขกดู
ซึ่งมันก็จะมีอยู่สามคนที่ร้องเพลงแล้วก็ทำดนตรี
ผมไปเจอครั้งแรกผมก็ทึ่งมากครับ มีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อัศจรรย์มาก
ในวงของเขามีสามคนด้วยกันก็คือว่าน้องแซนเขาจะตาบอดแล้วก็เขาจะมีออทิสติกร่วมด้วย
เราเรียกว่าเขาพิการซ้อนก็คือว่าในหนึ่งคนเนี่ยมีความพิการสองประเภทอยู่ด้วยกัน
คือเขาจะจำสิ่งต่างในภาพรวมรอบกายเขาจะไม่ได้ก็จริง
แต่ลักษณะของเด็กออทิสติกเนี่ยบางทีถ้าเขาสนใจเรื่องอะไรเนี่ยเขาจะมีความจำ
แล้วก็เขาจะมีความสามารถทางด้านนั้นสูงมาก
ปีชาก็ทั้งตาบอดแล้วก็ทั้งมีสภาวะออทิสติกด้วย
แล้วก็ยังมีปัญหาสุขภาพ อย่างเช่นว่าเป็นเบาหวานเป็นอะไรต่างๆเนี่ยรุมเร้าเขาด้วย
ส่วนกบนี้ก็จะดีกว่าเพื่อนตาบอดอย่างเดียว
สติปัญญาหรือความจำหรือการสื่อสารกับเรานี่ก็ปกติก็เหมือนกับคนตาบอดทั่วๆไป
ก็สำหรับทั้งสามคนเนี่ยนะครับเขาก็อายุเยอะแล้วอายุสามสิบกว่าหรือจะสี่สิบเนี่ย
เขาก็ต้องออกจากระบบมาแล้วก็มาดำรงชีวิตอยู่ที่บ้านของตัวเอง
แสนก็มาอยู่ที่เชียงใหม่กบก็ไปอยู่ที่กำแพงเพชรปรีชาก็ไปอยู่ที่แม่ริม
พอทราบว่าเขาต้องแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเสียดายมาก เพราะว่าความสามารถลักษณะอย่างนี้มันหาไม่ได้เลย
ผมเองมีความประทับใจมากแล้วก็ทำยังไงอยากจะให้เขามารวมกันแล้วก็ทำให้สร้างสีสันให้กับสังคมครับให้คนทั่วไปได้มีความสุข
ชื่อพี่แก้วเจ้าเป็นเพื่อนบ้านของน้องแซนนะคะน้องแซนก็เป็นคนละอ่อนที่น่ารักแต่ตอนเล็กๆนี่แกจะโซนมากนะชอบขึ้นปีนป่ายขึ้นรั้วขึ้นตรงนั้นตรงนี้สมองแล้วก็เหมือนพัฒนาการจ้าเนาะจ้ากว่าคนปกติเนาะน่าสงสารเจ้าเพราะว่าพ่อแม่เปิ้ลก็ตายหมดแล้วค่ะทุกวันนี้หลังจากน้าเปิ้ลก็กลับเมืองนอกเนาะแล้วเปิ้ลก็ฮือฮา
ชอบถึงวันนี้ก็มีหน้าที่เอาข้าวไปส่งให้น้องแซนค่ะ วันละสามมื้อ
ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทาง มาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้
อยากมีเงินเดี๋ยวผมจะตามหากบกับปีชาครับ
ผมอยากปรับวิชากับกบรอก่อนเดี๋ยวจะไปตามหา

ถึงโลกจะมืดแต่ถ้าใจสว่าง

ความคิดถึงด้วยค่ะในชีวิตไม่มีใครค่ะ
พ่อแม่ไม่มีสิ่งที่มีเลยคือเพื่อน
ไม่ได้เจอกันมานานหลายปี
นะคะเขาคิดถึงเพื่อนมากไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่
แต่ว่าวันนี้ค่ะแซนเขาอยู่กับเราแล้วค่ะครับ
ประทับใจจริงดูแล้วทึ่งทึ่งจริงนะครับในความสามารถของเขา
วันนี้ รายการเราได้รับเกียรติจากเขาให้เขามาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเรานะครับ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับคุณแซนนะครับหนุ่มพิการซ้ำซ้อนกับมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ครับ

เชิญครับตรงนี้ครับ นี่ครับป๋าหนุ่มอยู่นี่ครับมาตรงนี้ ตรงนี้
กระดายครับกระดายกระดายกระดายกระดายกระดายเอาอีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่ง
ครับวันนี้เป็นเวทีแล้ว ตอนนี้เป็นเวทีเลยวันนี้เวทีตรงนี้ตรงกลางเวทีนะครับ
แซนตอนนี้คนดูน้องแซนอยู่ น่าจะเป็นล้านคน นะครับ
แซนคะ พี่ชื่อพี่เป๊กกี้ ศรีธัญญาค่ะ ครับผม พี่เป๊กกี้อ๋อพี่เป๊กกี้ศรีธัญญา
ดีที่ได้รู้จักแซนนะคะ ปีนี้แซนอายุเท่าไหร่แล้ว ครับผม สี่สิบกว่าแล้วครับผม
งั้นเป๊กเป็นน้องค่ะพี่แซนพี่แซนนะคะสวัสดีพี่แซนนะคะ เรียกว่าน้องเป๊กกี้ได้นะคะ
ครับผม พี่หนุ่มสวัสดีครับ ค่ะฝั่งนู้น
ก็ยี่สิบ
แซนนี้ตาบอดนะครับตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเลยไหมครับ
ตั้งนานแล้วครับ ตั้งนานแล้วกันป้าบอกตั้งนานแล้ว
แล้วก็มีอาการเป็นออทิสติกด้วยนะครับแล้วก็ยังบกพร่องทางด้านการเรียนรู้ด้วย
พี่แซนคะพี่แซนรู้อายุที่แท้จริงของพี่แซนไหม ว่าอายุเท่าไหร่ รู้ได้ยังไงอะ
ก่อนนี่สามสิบนะครับผม ครับผมค่ะแต่ก่อนสามสิบแล้ววันนี้ล่ะคะ
กว่า ยังไม่รู้เลยครับ แล้วพรุ่งนี้ล่ะคะ
พี่แซนวันนี้พี่แซนมากับใคร อ๋อพอดีมากับพี่เบิ้มการัน ตีครับผมพี่เบิ้ม
พี่เบิ้มเป็นใครคะ พี่เบิ้มการันตีทีมงานการันตีนักเป็นนักร้องนะครับผม
ทีมงานการันตีต้อนรับพี่เบิ้ลด้วยนะคะสวัสดีพี่เบิ้มค่ะ

พี่เบิ้ม ต้องให้พี่เบิ้มแนะนำตัวเองช่วยหน่อยพี่เบิ้มเป็นใคร ครับ
ผมเบิ้มการันตีครับเป็นศิลปินอยู่ทางเหนือครับ พอดีท่านผอประหยัดสงครามขอว่า ค่ะค่ะ
ช่วยพาน้องมาที่ รายการนี้หน่อยครับผม เพราะว่าน้องเป็นแรงบันดาลใจอีกหลายๆคนค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องสู้ชีวิต น้องเป็นตาบอด ออทิสติก แล้วความจำบกพร่อง น้องเรียนหนังสือเรียนหนังสือเนี่ยคือไม่รู้เรื่องเลย ค่ะ ค่ะ

มีอย่างหนึ่งที่น้องเก่งมากคือเรื่องดนตรี

เห็นเขาบอกว่าเปียโนนี่เก่งมาก

เล่นพริ้วอย่างนี้เลยนะฮะ

พูดเพลงอะไรไปตามที่เขาเคยได้ยินได้ฟังมาเนี่ย

แต่ถ้าที่ที่ศูนย์เขาให้เรียนหนังสือไม่เอา

มีความ inner ทางด้านดนตรี สูงรู้จักพี่แซนมานานเท่าไหร่แล้วคะพี่เบิ้ม ใช่ ใช่สาม

ในภาพชีวิตพี่แซน เป๊กจะเห็นพี่แซนปรบมือนะ ครับผม

เหมือนกันปรบมือมันช่วยอะไรพี่แซนอะ
เสียบเชื่อให้เสียงมันสะท้อนนะครับผมครับ
สมมุติว่าเราจะเดินเราก็ ตบให้มันสะท้อน
ก็จะรู้ว่ามีอะไรกีดขวางอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เหรอคะ

เหมือนก็คือการยิงคลื่นโซน่าขึ้นเสียงไป

แต่ใกล้เคียงมากเดินตรงมาหาได้เลย

หาคุณเป๊กกี้ได้ไหมฮะ ได้ฮะ

สุดยอด สุดยอด เดี๋ยว
ให้มาหาผู้ชายเนี่ยหลงไปโน่น โอเคโอเค

พี่แซนเวลาไปไหนมาไหนนี่คือต้องปรบมือตลอด
เพื่อระวังวัตถุกีดขวางอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ครับ
ได้ยินเสียงรถเครื่องดังปุ๊บก็หลบก่อนครับผม

แล้วทำไมไม่ใช้ไม้เท้าพี่แซน มันไม่สะดวกเหรอฮะ เคยใช้ไหมครับเคยใช้ไหม ไม่สะดวกเมื่อก่อน
เคยใช้แต่ว่าเคยแล้วก็ไม่ค่อยสะดวกครับผม เพราะปกติคนก็จะมีแบบเคาะเคาะไปอย่างเงี้ยก็ก็ก็ก็ก็ก็ก็ พี่เบิ้มคะ
มาวงของคุณแซนมีสามคน เดิมทีเขาก็อยู่ของเขาคนเดียวนี่แหละ แล้วก็ ใช่ครับ ครับ
ไปทำยังไงถึงได้รู้จักอีกสองคนเพิ่มได้ อีกสองคนเขามาอยู่ที่ศูนย์ อยู่ที่ศูนย์ฝึก อาชีพเหมือนกัน ค่ะ
เขามาเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรแล้วทีนี้ที่ศูนย์เนี่ยเขาจะมี ห้องดนตรีอยู่
ห้องดนตรีเนี่ยคือที่ศูนย์เนี่ยเขาต้องปิดเปิดเป็นเวลาใช่ไหม ค่ะ
แต่ทีนี้เวลาถ้าสมมุติเวลาปิดแล้วปิดแต่เขาไม่ยอมกลับ
เขาก็นั่งร้องเพลงตบไม้ตบมือไปแล้วเป็นจังหวะด้วย ค่ะค่ะค่ะ
มีขบเบ็ดสองชั้นอีก มีพยางค์เป็นลูกอะไรอีกเยอะแยะ
กลายเป็นรวมวงกันเป็นเพื่อนสนิท
กลายเป็นอย่างที่เราเห็นกันในภาพชีวิตเมื่อกี้

พี่แซนหลังจากที่เราห่างหายกับเพื่อนไป
กลับไปอยู่บ้านเหงาไหมไม่เจอเพื่อนเลยอะ
โอ้ยเหงาคิดถึงมากเลยครับผม

เวลาอยู่กับเพื่อนนี่ทำอะไรสนุกกันบ้างคะ?

ตอนที่อยู่ด้วยกันนี่ก็ตั้งวงเล่นดนตรีกันเอง
เล่นกันโอซาโอสนุกมากเลยครับ

ถ้าเจอจะกอดเพื่อนไหม
ครับ คิดถึงแบบ คิดถึงเพื่อนมากไหม

คุณผู้ชมวันนี้นะอยากจะใช้คำว่า
ไม่รู้ทีมงานทำได้ยังไงนะ
เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร

เพื่อผู้ชายคนนี้ที่ยืนอยู่กับเราตรงนี้
วันนี้เป็นวาระแล้วก็โอกาสพิเศษจริง

เพื่อนสนิทของคุณแซนค่ะมา
ครับคุณกบกับคุณปรีชานะครับ

โอ้ทำงานแล้วเว้ยเพื่อนเลย

โอ้โฮ

เสียงเป็นอะไรอะ คุณกบได้
รับหน้าที่เป็นหัวหน้าวงควบคุมดูแลลูกวงมีชื่อวงไหม
ขอเสียงข้างล่างด้วยครับ
ร้องได้ให้ล้าน